ชุดสืบสวนของตำรวจภูทรภาคหก
ได้นำหมายค้นไปตรวจค้นบ้านของภูมิกับโจ้
อยู่ที่รามอินทรานะครับเขตคลองสามวากรุงเทพนะ
เนื้อที่นี่ห้าไร่กว่าได้

คือรถหรูนี่เต็มเลยหลายคันนะครับท่านผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้มีชื่อของภูมิกับโจ้เป็นผู้ครอบครองนะฮะ
ไม่เจอภูมิกับโจ้นะครับไม่เจอนะฮะแล้วก็เจอแม่บ้านชาวเมียนมา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเนี่ยที่คอยดูแลบ้าน
ก็พาเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านนะซึ่งไม่พบภูมิกับโจ้นี่ฮะ
รถยนต์หรูนี่คือถ้านับคันแล้วเนี่ยรวมกันมูลค่าน่าจะสักเป็นร้อยล้านได้มั้ง
แต่ละคันเนี่ยนะครับ มีเฟอร์รารี่หนึ่งคันลัมโบกินี่หนึ่งคันเบนลี่หนึ่งคัน
พอชสี่คัน ออสตินมินิอีกสามคัน ออดี้สามคัน นะมีเบนซ์อีกหกคัน
เอาเป็นว่ารวมแล้วยี่สิบเก้าคัน คุณ เขียนมาสอน โอ้โหเ กือบ สองร้อยล้านค่ะ
ไม่ใช่แค่ร้อยล้านเกือบสองร้อย เกือบสองร้อยล้านร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน
ถ้าคิดมูลค่านะยี่สิบเก้าคันนี่ขับวันละคันยังเดือนนึงยังเกือบไม่ครบคันนะฮะ
โอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมครับ รวมแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้านนะครับ
ถ้าคิดราคามานะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าเอาละ เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบถึงที่มาของรถหรูเหล่านี้
ว่าไปได้จากไหนอะไรยังไงมานะมันจะเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตามคลิป
ในการไปทำร้ายไปรีดไถเงินจากผู้ต้องหาคดียาเสพติดหรือเปล่า
เพราะบางข่าวเนี่ยบอกว่ามีรายงานว่าถ้าจะไปดูพฤติกรรมแล้วเนี่ยมันอาจถึงขั้นไปนำรถมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วเอามาลักษณะให้ประมูลให้ขายต่ออะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็ได้ส่วนแบ่งพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือทางแม่บ้านชาวเมียนมาเนี่ยเขาให้ข้อมูลบอกว่าภูมิกับโจ้เนี่ยจะมาที่บ้านหลังนี้เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ
ก็ตรวจยึดไปก่อนนะฮะสุดท้ายเนี่ยยังไม่เจอตัวภูมิกับโจ้
ทีนี้เนี่ยมันมีเรื่องของรถหรูอะมันมีข่าวที่เขาแชร์กันนะ
เท็จจริงอย่างไรนี่ต้องไปตรวจสอบต่อนะครับ
บอกว่า พฤติกรรมของ ภูมิกับโจ้เนี่ยมีลักษณะก็คือ
ไปซื้อรถหรูจากประเทศเพื่อนบ้านที่มาเลเซียเพราะว่าภาษีเขาถูก
อย่างรถคันนึงเนี่ยรถหรูคันนึงเนี่ยบ้านเราอาจจะหลักสองล้านสามล้าน
ที่นั่นสี่แสนแล้วก็ขับเข้ามาลักษณะขับแบบลักลอบเข้ามานะฮะพอ
เอาเข้ามาแล้วเนี่ยก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผมจับรถหรูหนีภาษีได้อ่าแต่หาที่มาที่ไปไม่ได้
มันหาคนผิดอะไรไม่ได้แต่เอาเป็นว่ายึดได้
เสร็จแล้วก็ส่งต่อลักษณะแบบนี้นะฮะ
ลักลอบนำเข้าไทยแล้วก็ส่งต่อนะครับ
พอส่งต่อเนี่ยสุดท้ายปลายทางเนี่ยมันต้องนำไปสู่การประมูล
ใช่ค่ะก็ไปที่กรมศุลกากรขายท่อตลาดด้วยวิธีการประมูล
และเจ้าหน้าที่ชุดที่ไปนำจับมาเนี่ยเขาจะมีค่าส่วนแบ่งเรื่องของการนำจับ
ค่าเปอร์เซ็นต์ต่างค่าสายข่าวต่างเนี่ย
รวมแล้วประมูลได้เท่าไหร่เนี่ย เขาจะได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาที่ประมูลได้
อย่างเช่นสมมุติว่ารถหรูคันนี้เนี่ยซื้อมาจากมาเลเซีย
แจ้งขั้นตอนต่างว่าเจอคนกระทำผิดหาผู้ต้องหาไม่เจอ
ส่งมอบให้สุรกากรนำไปประมูล ราคาที่ซื้อมาสี่แสนนะ

ไปประมูลได้ สมมุติอ่า สองล้านหรือว่าราคาประมูลมาแล้วเนี่ย
เหลือ สองล้านก็ได้เปอร์เซ็นต์คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ สอง ล้าน
ก็คือเขาจะได้เก้าแสนบาท เก้าแสนบาทความจริงคุณไปซื้อคันนี้มาคือสี่แสน ค่ะ
คุณกำไรห้าแสนแล้วนะ นี่ฮะ แล้วก็เนี่ยคือมันไม่ใช่แค่คันเดียวไง
มันก็มีอีกหลายคันนะครับก็เลยไม่รู้ว่าที่เขามีรถเยอะขนาดนี้เนี่ย
อย่างเช่นที่บ้านที่มาในวันนี้เนี่ยเจอยี่สิบเก้าคันเนี่ย
มันจะเกี่ยวข้องกับลักษณะแบบนี้หรือเปล่า หรือไปเอารถมาจากไหนบ้างก็ไม่รู้ ค่ะ
ซึ่งรายงานข่าวบอกว่านอกเหนือจากได้เปอร์เซ็นต์จากการแจ้งในการนำจับอะค่ะ ครับ
คาดว่าไม่แน่ใจว่าเรื่องของการประมูลตอนที่มีการนำรถไปขายท่อตลาดนะคะ ครับ
คนที่ไปประมูลก็อาจจะเป็นคนที่อดีตภูมิกับโจ้รู้จักเป็นบริษัทของตัวเองในนามคนอื่น
หรือไม่อย่างไรคือไปประมูลเองด้วยซ้ำอ่า
มีรายงานข่าวลักษณะแบบนี้นะคะแต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
กรมศุลกากรบอกว่าสั่งให้ตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วกรมศุลกากรก็จะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ
ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถหรูทั้งหมดนะคะ
ก็ นายชายุทธคำคุณนะครับที่ปรึกษาด้านระบบควบคุมทางศุลกากร
ในฐานะโฆษกรมศุลกากรพอมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมานะ
เรื่องพฤติกรรมในการฟอกเงินหรือว่ายักย้ายถ่ายเทเงินหรือว่ารายได้ของภูมิกับโจ้ออกมาเนี่ย
โอ้โหตำรวจหนุ่มอายุแค่สี่สิบเอ็ดเป็นผู้กำกับเงินเดือนแค่สี่หมื่น ค่ะ
ทำไมคุณรวยขนาดนี้คือเขาไปดูถึงขั้นพื้นฐานครอบครัวเองเขาก็ไม่ได้ว่า
โอ้โหร่ำรวยอะไรขนาดนี้ไม่ได้มีธุรกิจใหญ่โตอืม
โฆษกรมศุลกากรบอกว่ากรมศุลกากรพร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับ
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบการครอบครองรถหรูทั้งหมดเลยของภูมิกับโจ้
อดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์ ต้องไปตรวจสอบหมายเลขตัวถังเครื่องยนต์ด้วย
หมายเลขโครงประกอบรถ หรือว่าแชทซีด้วย นะฮะ
พอได้รับหมายเลขเครื่องยนต์มาแล้วเนี่ยจะนำเข้าไปตรวจสอบในระบบพิธีศุลกากร
ทั้งระบบประวัติประมูลของกลางด้วยที่จะไปตรวจสอบนะครับ
คาดว่าภายในเจ็ดวันเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าตกลงแล้วเป็นยังไงกันแน่
คือถ้าตรวจสอบอย่างนี้เนี่ยมันตรวจย้อนหลังไปได้เลยถึง
ถึงรถที่ภูมิกับโจ้เนี่ย ไปนำจับมา อ่าไปมีสายข่าวมาไปยึดมาได้แล้วเอามาส่งให้กับ
ศุลกากรเขาดำเนินการต่อแล้วก็ไปประมูลไปขายท่อตลาดแล้วก็รับส่วนแบ่งเนี่ย
ต้องไล่ย้อนไปตั้งแต่คันแรกเลยว่าทุกคันเนี่ยที่มาที่ไปมันเป็นยังไง